คุณผู้ชมครับคนเมาเวลาใครถามว่าเมาไหมก็ชอบบอกว่าไม่เมา

เหมือนผู้ชายในภาพต่อไปนี้เขาบอกเขาไม่เมา
แต่ไปดูสภาพแล้วไปดูว่าจะรอดไหมครับ
โอเค สามนิ้วโอเค เพื่อเพื่อชาติหรือเพื่อ

โอเคโอเคโอเค

ไหม มันจะแป้เลยมันจะ

เหล้าเนี่ย โอ้โหยาว ตำรวจอยู่ข้างหลังครับพี่

ตำรวจออกเวรมามาเจอพอดี
ว่าจะไม่ไปแล้วนะสอนอต้องไปนะ
มีการดูเม็ดไฮไฟกันด้วยอะ
สุดท้ายพอเห็นตำรวจนะพี่แกก็พยายามขับรถเอาไปแล้วตำรวจมาไปแล้ว
บ้านอยู่แล้วไงแกบอกดูเนี่ยบ้านอยู่ตรงนั้นจะถึงแล้ว
ไปดูภาพต่อไปตำรวจเห็นแล้วว่าเอ๊ผู้ชายคนนี้ขับรถไม่ตรง
เซไปเซมาแล้วทีนี้เนี่ยตำรวจเขาขับตามไป
ผู้ชายกลุ่มนี้กลุ่มที่ขับรถรถยนต์ก็ยังขับตามไปดูว่า
จะไปยังไงต่ออืมนะฮะทีนี้เนี่ยตำรวจที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
ตอนแรกบีบแต่ปุ๊บพอขับตามไปเมาแน่ตำรวจเข้าไป
ขนาดข้างเลยเอาจอดจอดจอดจอดไหนจอดดูซิอาการเป็นยังไง
จอดดูซิ ไปฟังบรรยากาศช่วงนี้ว่า โอ้โหขนาดจริงนะ

ขับตามมาดูอีกเนี่ย เฮ้ยสงสาร
ท้ายตำรวจพาไปป้อมข้างหน้าแหละครับน่าจะโดนจับเรียบร้อยแต่เหนือสิ่งอื่นใดย้ำแบบนี้ว่าเมา

ปล่อยไปอาจจะเป็นรถชนเป็นอันตรายก็ได้นะฮะ สุดท้ายได้ไปสอนอ
ไปทำแป๊ะอะไรล่ะ ไปเป่านะคะ ไปเป่าค่ะ ไปเป่านะ